คืบหน้ากรณีที่พ่อของน้องอายุสิบสองขวบมาร้องทุกข์บอกคุณครูสั่งให้
คือสั่งแบบนี้โอ้โหร้อยห้าสิบครั้งจริงหรือเปล่า
คือลูกเขาเนี่ยตอนนี้เนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมป่วยหนักเลยนะ
เป็นเรื่องของกระดูกอักเสบกระดูกร้าวเลยนะอยู่โรงพยาบาลห้าเดือนแล้วนะครับ
พ่อก็ต้องเฝ้าลูกตลอดการงานการไม่ได้ทำ
ล่าสุดนะครับต้องให้ความเป็นธรรมนะครับ
ออกมาชี้แจงในประเด็นที่เกิดขึ้น
บอกว่าสั่งให้น้องเนี่ยลุกนั่งประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้งในช่วงเช้า
เนื่องจากน้องเนี่ยลืมใส่หน้ากากอนามัยมา
จากนั้นช่วงบ่ายเด็กจะเข้าเรียนก็เข้าเรียนสายอีก
ก็เลยสั่งทำโทษให้ลุกนั่งอีกยี่สิบครั้งแล้วก็ให้ไปเก็บขยะ
ยืนยันว่าไม่ได้สั่งให้ลุกนั่งตามที่เป็นข่าว
หลังจากนั้นก็ได้สั่งทำโทษไปใช่ไหม
เด็กก็มาเรียนได้ตามปกตินี่นี่ไงนี่ไง
ภาพจากกล้องวงจรปิดตอนพักเที่ยงก็จะเห็นน้องเดินได้อยู่เลยนะครับ
หลังจากน้องป่วยพอรู้นะครับก็ยังไปพาไปส่งโรงพยาบาล
เอาข้อสอบไปให้ทำถึงบ้านเพื่ออยากจะให้เด็กนั้นจบการศึกษาให้ได้
อาจเป็นไปได้ว่าเกิดจากการลุกนั่ง เพราะว่ามันหาสาเหตุอื่นไม่ได้
เราไม่รู้เลยว่ามาจากสาเหตุใด
เนื่องจากวันเสาร์ที่ไปสอบโอเน็ตเด็กก็ยังปกติดีอยู่
เพื่อนก็บอกว่า เด็กชายธนเดชเนี่ยก็ยังปกติดีอยู่
มีการเดินไปสอบขากลับมีการเดินเข้าเซเว่นไปซื้อขนมไปซื้ออาหาร ได้ตามปกติ
คือตอนนี้น้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลนครพิงเชียงใหม่แล้วนะครับ
แต่ว่าทางโรงพยาบาลที่ลำพูนแจ้งว่าน้องอาการค่อนข้างหนักนะ
ค่อนข้างหนักนะเนื่องจากกระดูกอักเสบแล้วก็มีหนอนและฝีในกระดูกด้วย
นางสายใจอายุสามสิบเจ็ดปีแม่ของเด็กชายคนดังกล่าวนะครับยืนยันบอกว่า
ครูสั่งให้ลุกนั่งเนี่ยนะครับตอนเช้าห้าสิบครั้งบ่ายอีกร้อยครั้งจนเกิดอาการได้รับบาดเจ็บเนี่ย ลุกนั่งแบบเนี้ย
แล้วลูกชายกลัวไม่อยากจะไปหาหมออันนี้เด็กมันกลัวนะนะครับแม่บอกก็เรียกร้องให้ทางโรงเรียนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือเรื่องค่าใช้จ่ายได้ไหม
ตอนนี้จ่ายไปแล้ว หกหมื่น บาทครับ เขาก็ทำอย่างเงี้ยห้าสิบครั้ง หัวสกอตจัมอะจริงๆแล้วกี่ทีอะครับ
กี่ครั้งนะฮะ ห้าสิบครั้ง คือทั้งวันหรือว่าเฉพาะช่วงเช้า ห้าสิบครั้งจ้ะ ช่วงเช้า

ร้อยครั้ง น้องก็ยังบอกอย่างนั้นอยู่
เราเราอยากให้โรงเรียนช่วยยังไงบ้าง?
ไม่ได้ อ๋อ ไม่มีเลย

เพื่อนของน้องคนที่ลุกนั่งจนได้รับบาดเจ็บเนี่ยเล่าบอกว่า

ก็ถูกทำโทษเหมือนกันข้อหาเดียวกันเลย
คือลืมสวมหน้ากากอนามัยมา
ยืนยันว่าครูสั่งให้ลูกนั่งห้าสิบ

แต่ส่วนตัวเขาไม่ได้เจ็บหนักเหมือนเพื่อน

ส่วนช่วงบ่ายไม่รู้จริง
เพื่อนถูกสั่งให้ทำอีกหรือเปล่า
จากการกระทำผิดครั้งใหม่